จีรศักดิ์ค่ะไปดูนิดนึงเพราะว่าล่าสุดเนี่ย
กำลังจะมีบทบาทใหม่ค่ะเป็นผู้บริหารค่ายเพลง
เดี๋ยวไปดูนิดนึงแล้วกันเขาบอกว่าบทบาทนี้ก็ท้าทายอยู่เหมือนกันนะ
ถามถึงการมาร่วมบริหารค่ายเพลงแบบนี้ค่ะ
จะถือเป็นการเตรียมผันตัวไปทำงานเบื้องหลังแบบเต็มตัวใช่ไหม
แมวก็ตอบผ่านบันเทิงไทยรัฐนะคะว่าเป็นไปตามการเวลานั่นแหละ
เพราะมองว่าตอนนี้เด็กรุ่นใหม่เขาเก่งรอบด้านนะ
แมวก็เลยขอเฟสตัวเองค่ะออกมาลุยงานเบื้องหลังให้มากขึ้นก็แล้วกัน
แต่ก็ยังไม่ทิ้งวงการนะคะรอจังหวะที่เหมาะสมค่ะ
ก็คงได้ปล่อยเพลงออกมาให้ฟังกันบ้างแต่ว่าไม่ต้องรอก็คงจะเป็นโปรเจกต์พิเศษค่ะ
ที่พี่แมวเนี่ยเตรียมชวนน้องทิกเกอร์ค่ะลูกชายมาทำงานเพลงด้วยกัน
งานนี้ค่ะคุณพ่อนะชมไม่ขาดลูกชายเนี่ยมีพรสวรรค์นะ
เลือดศิลปินมาแบบเต็มตัวเลยนะคะไปฟังเสียงจ้า
จะเป็นคนละบทบาทวันนี้ไม่มีร้องเพลงนะ เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่เบื้องหลัง
เพราะว่าเบื้องหน้าเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาของเด็กวัยรุ่นที่เขาแบบว่ากำลังมีไฟอย่าง
ทิกเกอร์เนี่ย ล่าสุดมีแจมกัน แต่ยังไม่บอกว่าอะไรยังไง
มีแจมกันเดี๋ยวคงได้ชมเร็วนี้เอาเป็นว่าในฟิลที่คนไม่เคยเห็นผม
ในรูปแบบนั้นแล้วกัน แต่ในรูปแบบของน้องเนี่ย เชื่อว่าคนน่าจะว้าวอะ ว้าว
เพราะว่าบอกเลยว่าน้องทำเองหมดเลย
โอ้โหสุดยอดเลยนะคะทิกเกอร์อายุเท่าไหร่เองอะนะได้ทำเพลงเอง
เขียนเพลงเองแบบนี้เก่งจริงนะคะเลือดศิลปินจริงนี่คุณผู้ชม
อย่าว่างั้นงี้ นอกจากความสามารถของลูกชายจะกินขาดแล้วนะคะ
ความหล่อคุณผู้ชมดูเอาเถิดค่ะเนาะไม่เบาเหมือนกัน
มุมเสยยังรอด เออเอาสิงานนี้ก็เลยต้องกระซิบถามคุณพ่อแมวนิดนึงก็แล้วกัน
เผื่อว่าที่ลูกสะพ้ายทั้งหลายค่ะ ว่าลูกชายเนี่ยมีมาปรึกษาเรื่องหัวใจบ้างหรือเปล่านะ
ไปฟังเสียงจ้า

ตรงนั้นเขาก็ดูกันอยู่ดูแลกันอยู่

มันเป็นธรรมชาติของชีวิตเนอะ
ที่มันจะต้องมีคู่มีการรัก
การมีเพื่อนสนิทมีอะไรผมว่าเป็นเรื่องธรรมดา
ได้แรงครับอิจฉาครับ

คุณพ่อยังไงคุณพ่อไม่ได้ตอบว่าแบบว่าน้องทิกเกอร์ไม่มีนะ
จะตอบว่าคุณแม่ดูแลอยู่อะไรอย่างนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาติ

อัปเดตให้บันเทิงไทยรัฐฟังแรกก็จะดีนะคะ